เรื่องราวความเคลื่อนไหวนะครับของฟุตบอลชิงถ้วยพระทานประเภทกอกันบ้างนะครับ
ความพร้อมที่จะแข่งขันในวันเสาร์นี้เป็นเกมสำคัญระหว่างเมืองทองกับบุรีรัมย์นะครับ
ล่าสุดทางเมืองทองนะครับมีการเปิดตัวสโมสรแล้วก็มีการเปิดตัวชุดแข่งขันที่คาดว่าจะใช้ในการเจอกับบุรีรัมย์ในวันเสาร์นี้ด้วยครับ
เมืองทองนะครับมีการเปิดตัวสโมสรพร้อมกับผู้เล่นที่เสริมทัพในฤดูกาลนี้
เป้าหมายของเมืองทองนะครับก็คือการกลับมาทวงแชมป์ให้ได้
หลังจากที่ร้างถ้วยมานานถึง สาม ปีด้วยกันครับ ปีที่แล้วเป็นรองแชมป์ สอง รายการคือรองแชมป์ลีกแล้วก็รองแชมป์ เอฟ เอ คัพ
นำโดยชาทิพย์สงกระสินธนบุญเกษารัตน์ธีรพัฒน์โนชยาสามนักเตะใหม่นะครับ
ที่ยืมตัวมาจากเทโรร่วมกับผู้เล่นเดิมอย่างสหรัฐอยู่เย็นและธีรสินแดงดา
ชุดเย่าใช้สีแดงนะครับเป็นสีประจำอยู่แล้วส่วนชุดเยือนนั้นก็ยังคงสีดำเหมือนเช่นเคยครับ
จริงก่อนงานในวันนี้ก็มีข่าวนะครับ ว่าอดิศักดิ์ไกรสอนศูนย์หน้าของเทโรอาจจะย้ายมาร่วมทีมเมืองทองด้วยอีกคน
ต้องดูว่าจะมีโอกาสเปิดตัวในวันพรุ่งนี้หรือเปล่า

ยืนยันว่าเขานั้นไม่กดดันเลยครับในการเจอกับเมืองทอง

เขาบอกว่ามีประสบการณ์ในการเจอกับทีมใหญ่ในเอเชียมามากมาย
เพราะฉะนั้นเกมนี้ชิวสบายไม่กดดัน
และคิดว่าความกดดันน่าจะตกอยู่กับเมืองทองซะมากกว่านะครับ

จะแข่งขันในวันเสาร์ที่ยี่สิบกุมภาพันธ์นี้ครับ
เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่สนามสุพัชลาสาย
ติดตามการถ่ายทอดสดได้ทางไทยรัฐทีวีเหมือนเดิมนะครับ